ที่เราเพิ่งเล่าไปอะค่ะว่าโอ้โหสร้างตำนานการก่อเหตุวุ่นวายแล้วมันก็ดูน่ากลัวดูอันตราย

คือเขาบอกเดี๋ยวเขาจะต้องรอเรียกญาติมาแล้วจะแจ้งข้อหา
ก็คือเอาเป็นว่าล่าสุดที่ห้างใช่ไหมแถวปฐุมวัน

แต่คนก็บอกเอาปล่อยไปก่อนแล้วเขาจะก่อเหตุอีกหรือเปล่า
แล้วเนี่ยแล้วคือหลายเหตุการณ์แล้วปล่อยไปก่อนก่อเหตุอีกหรือเปล่า
ปล่อยไปก่อนโพสต์อะไรก็ไม่รู้เต็มโลกโซเชียลไปหมดนะคะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงนะคะ

เขามีการเช็คอินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวานนี้
แล้วก็โพสต์คลิปงู มีข้อความข่มขู่ว่า อ่า
นักศึกษาใครอย่ามาใกล้ในรถมีนะงูเตือนแล้วนะ
แล้วก็ช่วงตีสามสี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อคืนนี้นะคะ ครับ
นอนอยู่ข้างมธรรมศาสตร์รอเลิกพรุ่งนี้
ประเด็นคือสิ่งที่เขาโพสต์นักศึกษาเขากลัวสิคะ
เพราะมันหลังจากไปก่อเหตุที่ห้างซึ่งถูกปล่อยตัวไปก่อนนั่นแหละ
แล้วตัวเองดันโพสต์ว่าตัวเองมีงูอยู่ในรถ
ตัวเองนอนอยู่ข้างมธรรมศาสตร์

การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ต้องออกมาโพสต์เตือนนักศึกษาเตือนบุคลากรว่าต้องระวัง

ต้องแบบให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเป็นพิเศษ

ช่วงสายวันนี้เก้าโมงสี่สิบหกนาที
โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

โพสต์ต่อว่านายกรัฐมนตรี

โพสต์ว่าคิวต่อไปถึงคุณอภิษฎถึงสุเทพถึงพี่น้องกปปศ.
โมงสามสิบแปดนาที โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของได้เวลากล่อมงูเข้านอน ครับ
ทุ่มสิบเจ็ดนาทีโพสต์ถึงนายกรัฐมนตรีอีก
บอกว่าไม่ต้องให้เลขาติดต่อมานะให้ติดต่อมาเองนะ
ลักษณะการโพสต์ก็จะมีลักษณะการพูดถึงนักการเมืองหลายคนมาก
เหมือนกับว่าโพสต์ทุกสิบนาทีเลยก็ว่าได้
ก็เนี่ยค่ะ พอปล่อยไป แล้วไม่ได้ดำเนินคดีอะไร
แต่อย่างประเด็นโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างนี้
มันมันเดือดร้อนคนอื่นคนกังวลใจ
ตำรวจครับ ใช้พรบสุขภาพจิตได้เลยนะ
คืออย่าปล่อยเพราะกลัวว่ามันจะรุนแรงกว่านี้แล้วมันจะเอาไม่อยู่

ล่าสุดวันนี้ทำให้ตำรวจต้องออกมาชี้แจงอีกรอบนะฮะ ค่ะ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สนปทุมวันเจ้าของพื้นที่แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้ว
ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญสั่งปรับ ห้าพัน บาท
ข้อหาส่งเสียงดังไม่มีเหตุอันควรทำให้ประชาชนตกใจ

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครมาแจ้งความ
ก็ปรับไปตามสิ่งที่เห็นตรงนั้น
เนี่ยมันก็อย่างนี้เหมือนหลายกรณีก่อนหน้านี้เนาะ

เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มีคนเจ็บยังไม่มีอะไร

เหตุปล่อยงูเห่าอันนี้ท้องที่สอนอนลุมพินี
กำลังจะพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่ม
เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์คุ้มครองสัตว์อันตราย
อะไรตรงนี้เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มตำรวจบอก
ส่วนที่ว่าอ้าวแล้วทำไมปล่อยจังเลยผู้ก่อเหตุ
ก็สร้างความวุ่นวายหลายครั้งแล้วมีประวัติอาการทางจิตเวท
รักษาอาการทางจิต ไม่รักษาต่อเนื่องขาดโยงขาดยาอะไรพวกนี้
ตำรวจบอกว่าก็ในท้ายคำร้องของสำนวนคดีล่าสุดเนี่ย
พนักงานสอบสวนได้เขียนในท้ายคำร้องแล้วว่า
เสนอต่อสารให้ส่งตัวไปรักษาเพื่อความปลอดภัย
หากปล่อยตัวออกมาแล้วจะเกิดอันตรายต่อสังคม
แต่ก็คือยังไม่ได้คุมตัวส่งไปรักษาไง เขียนไว้ในท้ายคำร้อง
ทีนี้เรื่องของญาติญาติเนี่ยที่ว่าจะปล่อยประละเลยหรือไม่
ตำรวจนครบานที่แถลงวันนี้บอกว่ายังสรุปไม่ได้
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขามีการปล่อยประละเลยอะไรหรือไม่
มีการป้องกันไม่ให้ก่อเหตุซ้ำหรือไม่
กำลังติดตามตัวยาดแล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุอยู่

แต่การการจะปล่อยคนที่ป่วยจิตเวทครับ

ไม่รอให้ญาติเขามารับหรือให้คนที่อยู่ที่ดูแลเขาได้มารับเหรอคะ
คือเวลาตำรวจปล่อยคือปล่อยไปเลยอย่างนี้เหรอคะ

ก็เนี่ยตำรวจบอกนี่ไงเขียนในท้ายสำนวนคดีแล้วไงว่าอ่า
เสนอต่อสารให้ส่งตัวไปรักษาเพื่อความปลอดภัย
หากปล่อยตัวออกมาแล้วเกิดอันตรายต่อสังคม
บอกว่านอนอยู่ข้างธรรมศาสตร์ในรถมีงูนะ
อ่าแล้วเนี่ยตำรวจบอกถ้าตำรวจเนี่ยจะตามตัวตามเจอไหมเนี่ย

ซึ่งตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างเพจดราม่าแอดดิกจ่าพิชิตบอกว่า

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
บอกว่าตามกฎประมวลกฎหมายตำรวจต้องเข้าไปดำเนินการจับกลุ่มคุมตัว
ผู้มีอาการป่วยทางจิตแล้วก่อเหตุทันที
แล้วคุมตัวเนี่ยส่งไปให้อายการเป็นผู้ส่งฟ้อง
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิพากษา
หรือว่าบำบัดรับโทษอะไรก็ว่ากันไป
อายการจะใช้ดุลพินิษฐ์ในการส่งฟ้องหรือไม่

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือจะไปบำบัดก่อน

คือไม่ใช่แบบปล่อยไปเลยก่อน

ก็ต้องไปดำเนินการจับกลุ่มคนที่กระทำความผิดใช่ไหมครับ จับมาแล้วเนี่ยจะมาสอบสวนสืบสวนอย่าง ครับ
ไร ก็เป็นเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการเขาอาจจะมาแสดงสิทธิ์ว่าเขามีใบ มีใบในในเรื่องของทางใบแพทย์ว่าเขาเองเป็นผู้ มีความผิดปกติหรือไม่
อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เขาก็ต้องมาแสดงก็ต้องมาพิสูจน์ทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ผู้ใดกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรับรู้ ชอบ ครับ
หรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เพราะมีจิตบกพร่อง
คือการที่จะไม่ได้รับโทษหรือความผิดนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ศาล
จะต้องเป็นคนที่ตัดสินเอง
หรือต้องให้เขาไปฆ่าคนตายหรือทำให้ใครเจ็บจริงก่อนหรือยังไง
คุณผู้ชมคะเราไปถามหมอเบิร์ตค่ะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค
มนุยการศูนย์จิตรักษ์โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
ในฐานะของคุณหมอที่ดูแลเรื่องของผู้ป่วยที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะ
หมอเบิร์ตบอกว่าคนที่มีอาการป่วยทางจิตเนี่ยค่ะจำเป็นต้องเข้ารับการรักษา
และได้รับการประเมินจากแพทย์เท่านั้นถ้าพบว่าป่วยต้องรักษา
กรณีผู้ป่วยกลับมาบ้านแล้วไม่ยอมกินยาหรือกินยาไม่ต่อเนื่องแล้วมันคลุ้มคลั่งเนี่ย
สาเหตุมาจากคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างอาจจะมองว่าเขาหายแล้วมั้ง
ไม่กินก็ได้มั้ง ในความเป็นจริงมันไม่ได้ค่ะ
ถ้าผู้ป่วยที่คุณหมอบอกว่าต้องกินยาหมายความว่าต้องกินและต้องกินต่อเนื่อง
กว่าหมอจะเป็นคนบอกว่าหายหรือไม่หายหยุดยาได้หรือยัง
ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวประเมินเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ ดีแล้วนี่ไม่ต้องไป รับยา
แล้วหมอนัดไม่ต้องไปแล้วเพราะสมัยก่อนอาการหนักมากเดี๋ยวนี้ดีขึ้นกลับมา ทำงานได้หยุดยาได้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดค่ะ ก็ยังจำเป็นต้องรับการรักษาต่อเนื่อง แม้ว่าช่วงที่หยุดยา อืม อืมครับ
ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์ก็จะยังต้องนัดดูอาการเป็นระยะอาจจะทุกหนึ่งเดือนสองเดือน
คือไม่ควรที่จะขาดการรักษาโดยสิ้นเชิง

ก็ก็ อาจจะเกิดโรคกำเริบได้ อืม
แล้วสมมุติว่าโรคกำเริบแล้วเนี่ย เราจะคิดว่าครั้งที่แล้วไม่อันตรายหรอกเป็นแค่นี้แหละ ไม่ได้เพราะแต่ละครั้งที่กำเริบมาโรคมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอาจจะไม่เหมือนเดิม คราวนี้อาจจะอันตรายขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อ่าสรุปคือตอนนี้
อยู่ไหนไม่รู้เคร้อยล้าน ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมส่ง

มากในลักษณะที่ว่าทำไมจะต้องรอให้มีคนเจ็บหรือมีคน

คุมตัวคนที่มีอาการแล้วก่อเหตุในลักษณะแบบนี้